แบบนี้เลยลุงขาโหดเมืองนนท์เนี่ยทุบกระจกรถ
ขู่ยิงกระบาน ใช่ค่ะ แล้วคิดดูนะในรถ แบบนี้เลยเหรอ
มีเด็กสามขวบอยู่ด้วย มันเกิดอะไรขึ้น ครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ฟังทั้งสองฝ่ายเลยค่ะคุณผู้ชมแต่
ก่อนอื่นไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ ผมทำอะไรให้ผมทำอะไรให้
ไม่ใช่ลุง ไม่ใช่ลุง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

กริจพัฒน์อภิวัฒน์วราศิลป์อายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะ

ทีนี้เขามาพบตำรวจแล้วนะนี่ตอนมาหาตำรวจ

เสียงอ่อนค่ะแล้วก็ชี้แจงเล่าให้กับตำรวจฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฝั่งนั้นก็ถอยรถมาแรงจนเกือบจะชนรถผมแล้ว
ผมก็ต้องบีบแต่บีบแต่เตือนแต่ทีนี้ผมโมโห
ก็ลงไปต่อว่าตำรวจก็ถามอ้าว
แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวยิงแสกหน้านี่คืออะไร
ฝั่งลุงเขายอมรับว่าที่พูดไปโมโห
แล้วตำรวจก็ถามคุณคุณคุณไม่เห็นเด็กอยู่ในรถเหรอ
รู้ไหมเด็กเขาร้องไห้ เด็กสาม ขวบเองผมก็ยังไม่เห็นว่า เขามีเด็ก
นี่เขาบอกว่าก็รถเขาติดฟิล์มมืดผมไม่เห็นถ้าเกิดผมเห็นผมไม่ทำแบบนี้หรอก ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาค่ะทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวปรับไปห้าร้อยแล้วฝั่งลุงเนี่ยก็แจ้งความกลับเหมือนกันเพราะ ครับ
มีอาชีพเปิดร้านขายพระเครื่องแล้วคนรู้จักเยอะ

คือในโลกโซเชียลมันไม่ได้เซ็นเซอร์อยู่แล้วคุณ
มันก็เลยทำให้เขาเสียหายเหมือนกันนะคะ